ข่าวเย็นช่วงนี้นะคะเน้นไปที่ประเด็นโควิดสิบเก้าค่ะ
คือวันนี้คนไลน์ถามกันเยอะมากว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่รัฐคือใคร
ดารานักแสดงคือใครคนถือเค้กคือใคร
มาดูเรื่องนี้กันก่อนนะคะและต้องขอให้คุณผู้ชม
ส่งกำลังใจเยอะเลยผ่านไลน์หน้าจอเราก็ได้

ส่งกำลังใจไปให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครด้วยนะคะ
ท่านยังคงป่วยอยู่ตอนนี้อาการดูแบบวันต่อวัน
แต่การตอบสนองของยาเนี่ยคุณหมอบอกว่าตอบสนองดีขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ตอบสนองดีขึ้นทีนี้มีภาพหนึ่งภาพค่ะถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะครับ
เป็นภาพที่ลูกสาวของผู้ว่าราชการจังหวัดไปเยี่ยมแต่เป็นการไปเยี่ยมที่ เห็นไกล
คือผ่านกระจก เข้าไปไม่ได้
ข้างในจะเห็นมีกระจกอยู่ใช่ไหมคะที่เป็นลายลายและข้างในเนี่ยคือทีมแพทย์
แล้วคุณผู้ชมจะเห็นชุดสีน้ำเงินสีฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน
นั่นคือผู้ว่าสมุทรสาครนะคะที่ท่านนอนอยู่
นอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยและคนที่ทำงานอยู่นี่คือบุคลากรทางการแพทย์ที่ดูแลผู้ราชการจังหวัดสมุทรสาครอยู่เนี่ยนะคะ
เข้าไปรายงานเรื่องเกี่ยวกับการทำงานการป้องกันโควิด สิบเก้า ในพื้นที่สมุทรสาครเป็นระยะ แล้ววันนี้ท่านมีปฏิกิริยาตอบโต้ด้วย
อยากให้คุณผู้ชมฟังมากเลยว่าท่านเนี่ยถึงแม้จะป่วยนอนอยู่บนเตียง
ท่านยังทำงานอยู่เลยนะคะปฏิกิริยาตอบโต้เป็นอย่างไรเนี่ยนะคะ
นี่เป็นภาพที่นายแพทย์นิธิพัฒน์เจรกุลหัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบการหายใจและวัณโรค
เป็นภาพที่นายวิรสักวิจิตแสงสีผู้ว่าสมุทรสาครค่ะ
รักษาตัวที่สิริราชแล้วก็เป็นภาพแรกที่ปรากฏในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
รวมถึงคุณหมอได้แคปชั่น พูดถึงภาพด้วย
บอกว่านี่เป็นภาพที่ลูกสาวของท่านผู้ว่าเห็นหน้าคุณพ่อเป็นครั้งแรก
แต่เป็นการเห็นผ่านห้องกระจกค่ะระบุข้อความแบบนี้นะคะ
ได้เข้าเยี่ยมพ่อเมืองสาครใกล้ชิดเป็นครั้งที่สี่
ต่างกันที่ครั้งนี้แต่งตัวป้องกันลดระดับลงเพราะผู้ว่าตรวจไม่พบเชื้อในปอดแล้ว
และเป็นครั้งแรกที่เปิดโอกาสให้ลูกสาวคนโตของผู้ว่าได้มองเห็นภาพการเยี่ยมผ่านห้องกระจกด้านนอก
ผู้ว่านอนนิ่งค่ะใช้เครื่องช่วยหายใจพร้อมยาทำให้สงบบนเตียงผู้ป่วย
รับฟังการสนทนาฝ่ายเดียว เริ่มต้นจากการทักทายกันหลังห่างหายไปหลายวัน
แล้วก็เล่าเรื่องราวที่ได้ติดตามให้ข้อมูลเกี่ยวกับภรรยาเกี่ยวกับลูกสาวของท่านผู้ว่า
เป็นข้อมูลที่ได้มาตลอดพร้อมข้อห่วงใยที่สมาชิกครอบครัวทั้งห้าฝากมาถึงท่านผู้ว่าค่ะ
นอกจากนี้นะคะคุณหมอแจ้งความคืบหน้าผลการตรวจรักษาของตัวผู้ว่าเองและแผนการดูแลต่อไป
ปิดท้ายด้วยเรื่องงานเลยค่ะ คุณหมอพูดเรื่องงานกับท่านผู้ว่า บอกว่าท่านผู้ว่ามีความคืบหน้านะ
เรื่องโรงพยาบาลสนามศูนย์ห่วงใยสาครนี่เป็นชื่อโรงพยาบาลสนามที่สมุทรสาครนะคะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ท่านผู้ว่าห่วงใยเป็นนักเป็นหนาก่อนป่วยเลย
คุณหมอบอกว่าตอนนี้ขึ้นรูปได้แล้วนะท่านผู้ว่า สองพัน เตียงแล้วและใช้งานไปแล้วด้วย หนึ่งพันห้าร้อย เตียง
และกำลังจัดสร้างให้ได้ครบ สามพันหกร้อย เตียง เพื่อให้เพียงพอกับผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นหลักร้อยต่อวัน โดยเฉพาะแรงงานข้ามชาติ
ช่วงนี้เองนะคะคุณหมอบอกว่าพอพูดเรื่องงานปุ๊บค่ะ
คลื่นสมองที่มีเครื่องติดตามอยู่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมและสังเกตเห็นน้ำตาค่ะ
น้ำตาที่หัวตาทั้งสองข้างของท่านผู้ว่านะคะ คุณหมอบอกนี่เป็นวินาทีที่เกิดปฏิกิริยาตอบสนองด้วยความรู้สึกที่ห่วงใยภาระหน้าที่
ห่วงงานมากแม้ตัวเองยังต้องนอนอยู่อยู่แบบนี้ค่ะอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ
ทั้งนี้ท่านผู้ว่านะคะติดเชื้อตั้งแต่ ยี่สิบแปด ธันวาคมเข้ารักษาต่อเนื่องนะคะ
นับจนถึงวันนี้เกือบหนึ่งเดือนเต็มแล้วเนี่ยนะคะ ส่งกำลังใจให้ท่านนะคะ
ให้ท่านหายนะคะส่วนสถานการณ์โควิดค่ะ
คุณหมอทวีสินเปิดเผยว่ามีผู้ป่วยรายใหม่เยอะอีกแล้วคุณแปดร้อยสิบเก้ารายค่ะ
ติดเชื้อในประเทศแปดร้อยแปดนะคะมาจากการตรวจที่พบในโรงพยาบาลเก้าสิบสอง
เชิงรุกในชุมชนเจ็ดร้อยสิบหกตอนนี้นะคะมีข่าวร้ายเพิ่มเติม
ก็คือมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมวันนี้ยืนยันมาที่หนึ่งศพด้วยกันนะคะ
ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย เจ็ดสิบหก ศพค่ะ
ส่วนรายละเอียดผู้เสียชีวิตรายล่าสุดเป็นผู้ชายนะคะ
อายุห้าสิบหกปีเป็นชาวสมุทรสาครเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ป่วยด้วยโรคหลอดเลือดสมองตีบมีอาการเหนื่อยหอบ
มีเสมหะตั้งแต่ ยี่สิบสอง มกราคมค่ะนำตัวเข้าห้องแยก
ผลการตรวจออกมาว่าติดโควิดนี่ยี่สิบสามธันวาคม
อภัยนะคะยี่สิบสามมกราคมเท่านั้นต่อมาค่ะ
จนถึงวันนี้นะอาการไม่ค่อยดีขึ้นเลยค่ะ
มีเสมหะมากและเสียชีวิต ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาค่ะ